ก็จริงต้องเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่ทุกครอบครัวด้วยที่ต้องต่อสู้กับโควิดสิบเก้านะคะ
ช่วงนี้ก็โดนพิษโควิดสิบเก้าไปเยอะจริง
เพราะฉะนั้นทางไทยรัฐเราเองเนี่ยอยากเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือเหมือนกัน

ตอนนี้เรามีการให้ฝากร้านกับไทยรัฐนะคะ
ฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิดค่ะ
เพราะว่ามีคุณผู้ชมที่เดือดร้อนจากโควิด๑๙
ส่งภาพแล้วก็สินค้ามาเยอะมาก
วันนี้แนะนำก่อนเลยละกันประเดิมร้านแรก
ร้านฝรั่งออร์แกนิคเดอะโลคอลนะคะ
เขาบอกว่าร้านนี้จุดเริ่มต้นน่ารักมากคุณภาคภูมิ
เขาบอกว่าเป็นร้านที่เกิดจากความตั้งใจที่จะช่วยกลุ่มเกษตรกรชาวสวนที่ปลูกฝรั่งออร์แกนิกในจังหวัดนครปฐม
ช่วยระบายสินค้าทางการเกษตรตั้งแต่เกิดโควิดระบาดรอบแรกแล้วนะคะ
แล้วก็ช่วยให้ผู้บริโภคเข้าถึงสินค้าออร์แกนิคในราคาไม่แพงด้วย
นี่ค่ะสินค้าของเขาก็มีฝรั่งกิมจูออร์แกนิคกิโลกรัมละห้าสิบบาทนะคะ
ฝรั่งไส้แดงกิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาท
ฝรั่งกิมจูคันสดคันจากฝรั่งทั้งลูกไม่ผสมน้ำไม่เติมน้ำตาลเลย
ราคาก็ตามนี้เลยนะคะ
ถ้าเป็นขวดสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรเนี่ยขวดละสามสิบห้าบาทสามขวดหนึ่งร้อยบาทเลย
ใครชอบชอบอะไรที่มันออร์แกนิคอยู่แล้วชอบดื่มน้ำผลไม้ชอบทานผลไม้อยู่แล้วก็สนใจติดต่อไปได้ช่องทางการจำหน่ายสินค้าของเขานะคะ
เขามีการจัดส่งสินค้าทางพัสดุแล้วก็รถขนส่งแบบควบคุมอุณหภูมิอ่า
ไทยรัฐทีวีนะครับเพจไทยรัฐทีวี สองขั้นตอนง่ายนะครับท่านผู้ชมครับ
ท่านก็เข้าไปที่เพจแล้วก็ส่งข้อความเข้าไปนะฮะสองสามภาพก็ได้
ข้อความต่างคลิปอะไรก็ได้คลิปก็ไม่เกินหนึ่งนาที
แล้วเดี๋ยวเราเอามาแจ้งต่อกันอีกทีหนึ่ง

ครับ ท่านผู้ชมครับไทยรัฐ